พาคุณผู้ชมกลับไปดูบรรยากาศที่วัดสุนทราราม
จังหวัดพระนครศรีอยุธยาหน่อยนะคะ
ที่ทางด้านของญาติญาติแล้วก็ครอบครัวของคุณตาจรูนเนี่ย
ได้นำศพไปบำเพ็ญกุศลที่วัดนี้
แล้ววันนี้ก็มีพิธีรดน้ำศพที่วัดด้วย
ซึ่งวัดนี้ก็เป็นจังหวัดในบ้านเกิดของคุณลุงนะคะ
ทางผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีของเรามีรายงานบรรยากาศการเตรียมงานศพของคุณตาจรูนที่วัดสุนทรารามนะคะ

ทันทีที่ร่างของคุณตาซาเล้งนะคะ

บรรดายญาติพี่น้องที่เตรียมรอรับศพอยู่นะคะ
ก็กลั้นน้ำตาแห่งความสูญเสียไว้ไม่อยู่ค่ะ
เพราะว่าภาพความทรงจำครั้งสุดท้ายที่ได้พบและพูดคุยกับคุณตานั้น
คือวันรวมญาติเมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมานะคะ
ซึ่งขนาดนั้นเองคุณตายังมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงค่ะ
ก่อนจะเกิดเหตุวัยรุ่นรุมทำร้ายนะคะ
ซึ่งเหตุการณ์นี้เองทางญาติต้องการให้เจ้าหน้าที่ดำเนินคดีให้ถึงที่สุดค่ะ
ช่วงเวลาประมาณสิบห้านาฬิกาห้าสิบนาทีที่ผ่านมานะคะ
ร่างของคุณตาซาเล้งหรือว่านายจรูนมีพันธ์
อายุ แปดสิบสอง ปีที่ถูกนายนาราธรโสติยังอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีทำร้ายร่างกายได้รับบาดเจ็บ
ก่อนที่จะเสียชีวิตเมื่อช่วงหัวค่ำของวันที่สิบเก้ามีนาคมที่ผ่านมา
ที่โรงพยาบาลราชวิถีได้ถูกนำมาตั้งไว้ที่วัดสุนทารามหรือว่าวัดห่อหมก
จังหวัดพระนครศรีอยุธยาเพื่อทำพิธีรดน้ำศพค่ะ
ซึ่งบรรยากาศการเตรียมงานศพตลอดทั้งวันนั้นเป็นไปอย่างโศกเศร้านะคะ
เพราะว่านอกจากญาติพี่น้องแล้วก็ยังมีเพื่อนบ้านที่ทราบข่าวต่างพากันมารอร่วมพิธี
และเดินทางมารอรับศพคุณตาซาเล้งที่วัดห่อหมกกันเป็นจำนวนมาก
นางบุญเรืองเทพภูทรอายุหกสิบห้าปีน้องสาวได้เปิดเผยว่าก่อนหน้านี้ได้ติดตามข่าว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

ลูกสาวลูกชายเผลอแกก็คว้าซาเล้งออกไปเก็บอะไรต่ออะไรของแก
จากญาติพี่น้องและเพื่อนบ้านที่มาร่วมแสดงความเสียใจในครั้งนี้นะคะ
กระทรวงยุติธรรมเองก็ได้มอบหมายให้กรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพ
ร่วมแสดงความเสียใจกับครอบครัวของคุณตาซาเล้งโดยมีนายธนพฤษนะคะ
เป็นตัวแทนไปร่วมรดน้ำศพและวางพวงหลีดไว้อะไรค่ะ
สำหรับงานศพของคุณตาซาเล้งนะคะทางครอบครัวได้มีกำหนดสวดพระอภิษฐรรมศพเป็นจำนวนสี่วันค่ะ
ซึ่งจะมีการชาปนกิจศพในวันอังคารหน้านะคะ
ในส่วนของนายนาราธรหรือว่าจอร์ดผู้ต้องหานะคะก็ได้ติดต่อมายังลูกสาวของคุณตา
เพื่อที่จะต้องการเข้ามาขอคำมานะคะรวมทั้งต้องการบวชเพื่ออุทิศส่วนกุศลการกระทำความผิดครั้งนี้ค่ะ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็จะรายงานบรรยากาศให้ทราบในช่วงข่าวต่อไปค่ะ
นันทพรธวระข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ